คุณผู้ชมกินข้าวหลามแล้วไปปิดท้ายเช้าสดใสกับกินข้าวแกงอิ่มอร่อยจานละสิบบาทค่ะ
ถูกต้องถูกมากเลยค่ะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยนะคะเขาฉลองวันเกิดที่ตรงกับวันแห่งความรัก
เลยลดราคาให้กินถูกไปดูกัน
คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็ทราบข่าวนี้รีบไปสอบถามนะว่าอาหารที่เอามาจัดให้กินอร่อยแค่ไหน
สายตาคุณลุงเห็นท่าทางแล้วคงไม่ต้องบอกนะว่าอร่อยแบบนี้
การันตีด้วยการยกโป้งเลยเจ้าของร้านดีใจสิคะ ค่ะ
ที่มีการให้กินถูกแบบนี้เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าของร้าน
ข้าวแกงนายหัวถนนพัฒนาการคูขวางตะบนในเมืองอำเภอเมือง นครศรีธรรมราช
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าปกติขาย สามสิบ บาทเลยลดละกันกินอิ่มละสิบบาทก็พอ

วันนี้บังเอิญวันที่ สิบสี่ กุมภาครับวันแห่งวันแห่งความรักนี่ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมด้วย ครับ
ผมก็เลยอยากจะ มอบความรักนี้
ให้กับคน ทั่วไป โดยเฉพาะนครศรีธรรมราช
ผมก็เป็นประธานชมรมคนรักละคร ก็ถือว่า ทุกคนละครับ
เป็นคนรักนครกันหมด ก็ถือว่าผมเลี้ยงสมาชิก คนรักนครวันนี้ไปด้วย

แต่อยากจะให้เห็นว่าสิบบาทเนี่ยก็มีความหมายในการดำรงชีวิตนะ